อยู่ชุมชนนี้ไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาท

เพราะว่าชุมชนแห่งนี้ชื่อว่าชุมชนศูนย์บาท
หรือว่าร้านศูนย์บาทนี่เอง

แต่ว่าทำไมถึงอยู่ๆคิดโครงการดีๆแบบนี้พี่ คือ

ปกติเราก็ไปหาขยะหาอะไรอยู่แล้ว

ได้นะทำไมเราไม่จัดการในชุมชนเสียให้หมดเลยปกติต่างคนต่างไปขายอะมันคือผ่านพ่อค้าคนกลางถ้าเราทำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยขยะมันมาโดยไม่ได้นัดหมายเขามาแลกเฟบสบู่ยาสีฟันของ
พาไปเก็บขยะด้วย เพื่อมาขายแต่ว่าเราไม่ได้ไปกันสองคน นี่มี น้องๆไปด้วยน้องๆเขามีกั๊กกัน หมดเลยผมยังไม่มีเลย โอ้ย มี เรียกว่าเสื้อสามารถนะฮะ ได้ครับได้เราไปกันเยอะเลยน้องๆ นี่ นี่เอออ่าใส่เสื้อมอบ เสื้อ สามารถมอบเสื้อสามารถ คือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่นี่นะครับเพราะว่า

นะ ไปข้างในแล้วแต่เขาบอกว่ามาเอาขยะหน่อยเดี๋ยวพี่อาจจะเจอ เพราะอะไรฮะ นี่นี่ดูให้ดูข้างหลัง แม่ใส่ผิดด้านนะคุณ เนี่ยร้านร้านเนี่ยร้านร้านตัดผมฝั่งนี้เนี่ยร้านนี้ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ
แล้วเขาก็คือจะเอาบินมาให้พี่อีกทีหนึ่ง
ผมจ่ายบินเขาพอตอนเย็นผมก็ไปรับบินกลับ

ได้ได้ตะแกรงได้โอ้โหนี่ดีด้วยเนี่ย

เฮ้ยกินใช้ไร้เงิน

นี่ครับผมขนมน้องเลือกมาแล้วทั้งหมด
นี่เป็นเท่าไหร่นะฮะ สามสิบห้าค่ะ

บินเราได้ สิบเอ็ด บาทนี่นา
เด็กๆมันขาดอีก ยี่สิบสี่ บาท
สงสัยพี่ต้องไปเก็บเพิ่มแล้วแหละ

วันนี้ต้องบอกเลยว่ามีประโยชน์มากคุณผู้ชมครับ
นอกจากเราจะได้ไปเก็บขยะได้ออกกำลังกายแล้วนะครับ
เรายังได้อิ่มท้องด้วยครับคุณผู้ชมฮะ
เห็นไหมน้องเขาเอาไปแลกน้ำแลกนมแลกขนมกันมา
พี่ทอนครับโครงการแบบนี้ดีแบบนี้

ไงฮะ เอ่ออยู่ที่อ่อนนุชสิบสี่ไร่นะครับเอ่อเขตประเวศ
ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเด็กออกไปก็ต้องดูแล

เวลาที่เราเก็บขยะเสร็จแล้วก็ล้างมือพ่น

ขอให้อยู่กับเราไปนานเลยนะครับพี่ทอน
วันนี้ขอขอบคุณพี่ทอนมากเลยนะครับ